หลากหลายอารมณ์หลากหลายบรรยากาศใน เทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะ ค่ะ
อยากให้ไปดูอีกหนึ่งงานค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ไปร่วมงานกันอย่างคึกคักติดตามจากรายงานค่ะ
การส่งน้ำพระประจำวันเกิด
ที่วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ชาวไทยพุทธและชาวต่างชาติ

เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทย
เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สอง
ตามเจ็ดท่าน้ำสำคัญริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในแบบวิถีไทย
งานนี้บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนในฐานะภาคเอกชน
ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ร่วมกับพันธมิตรหลากหลายหน่วยงาน
จัดขึ้นเพื่อตอกย้ำแนวคิดการบอกเล่าประเพณีไทยให้กับทั่วโลกได้รู้จัก
นอกจากจะได้ทำบุญแล้วยังได้เล่นน้ำสงกรานต์ในแบบวิถีไทย
ผ่านการปราบพรมน้ำค่ะ
หรือใครชอบชิมช็อปแชร์ภาพสวยๆก็แวะได้ที่ท่า
สิ่งที่สำคัญก็คือในการสืบสาร วิถีไทย
อย่างที่ได้มีโอกาสรับทราบกันอยู่แล้ว
ว่าได้ช่วยสร้าง ความคึกคักที่เกิดขึ้นใน แม่น้ำสายสำคัญนี้

นอกจากนี้ยังขยายการจัดงานเทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย
ไปยังจังหวัดในภาคเหนือและภาคใต้
ไทยเนี่ยมีสงกรานอยู่หลายที่
มีทั้งที่เอเชียติกนะคะเจ็ดท่า
ซึ่งได้มีโอกาสได้ไปไหว้พระวัดสำคัญสำคัญ ของของกรุงเทพเนี่ยนะคะกรุงเทพและฝั่งธน
แล้วก็ที่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่เขากำลังฉลอง เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีนะ
ซึ่งเป็นเทศกาลที่สวยมากแล้วก็ริมแม่น้ำปิงด้วย

ร้านสุดท้ายเนี่ยก็คือที่ที่ตรงป่าตองนะคะ
ซึ่งป่าตองเองที่ภูเก็ตเนี่ยท่านผู้ว่ายังบอกเลยว่า
ปกติเนี่ยภูเก็ตไม่ไม่ได้ฉลองสงกรานต์
แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้ทำขึ้นมา
ผู้จัดงานยังได้จัดบริการเรือฟรีตามเจ็ดท่าน้ำ
เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว
ให้ลองเรือชมบรรยากาศริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพญา
และเดินทางไปยังจุดหมายได้อย่างสะดวกและปลอดภัย

จะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ
เอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้น